ดูความคืบหน้าน้องแอมกันหน่อยนะคะ
หลายคนเนี่ยถ้าเมื่อวานี้อ่านข่าว
อ่านข่าวในออนไลน์จะรู้จักน้องแอมแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแต่เป็นเน็ตไอดอลที่
ให้คนมาเปิดเมมเบอร์

เปิด member เพื่ออะไรไปดูเธอนะคะ

คือเปิดเป็นรายปีก็มีนะ

เหมือนเป็นดีเจเปิดเพลงเต้นให้ดู

อกอะไรกันไป เข้ามาดูน้องเนี่ยนะคะ
มีกิจกรรมให้ดูแบบนี้เรื่อยใช่ไหม

แต่ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มแล้วนะคะ

ก็คือนางสาวจินดารัฐเสรี
ภัยบูลทรัพย์เพิ่งตื่นค่ะ

หลังจากที่สืบทราบว่าผู้ต้องหาเข้า

ในซอยเพชรกะเสม สี่สิบแปด แยก ยี่สิบ
เขตภาษีเจริญกรุงเทพค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้ไม่ใช่
เพราะคดีช่อกงอย่างเดียวนะ
คดีช่อกงที่เธอถูกดำเนินคดีเนี่ย

ตกลงซื้อรถมือสองกับน้องแอม
แล้วไม่ได้รถเห็นแต่ภาพ

อีกคดีหนึ่งก็คือคดีที่โชว์วิวในไลน์นี่แหละ
นอกจากนี้ที่บอกไปก็คือ
ตำรวจไปเจอคลิปหลุดบนโลกออนไลน์

เข้าชมสิบครั้งหนึ่งพันบาท

มี วี ไอ พี รายปี หนึ่งหมื่น บาทด้วย

เป็นนักแสดงร่วมกับเธอ
ในคลิปต่าง

มีการเล่นพนันฟุตบอลออนไลน์ในเฟซบุ๊กของนาง

กาแฟก็ยังไม่ได้ดื่มยังไม่ได้ทานเนี่ยนะคะ

นางสาวแอมยอมรับ

หมายจริงยอมรับเฉพาะ

ส่วนกรณีไลฟ์สดแสดง
การมีเพศสัมพันธ์และชักชวนคนเล่น
พนันออนไลน์เนี่ยเธอบอกว่า

แล้วก็อธิบายกับตำรวจบอกว่าปกติ

แต่เป็นการเรียกลูกค้าเท่านั้นเอง
เปิดเพลงเป็นดีเจเนี่ยมันเป็นการเรียกลูกค้า
เวลามีคนสนใจการไลฟ์สดมาก

ตำรวจไม่เชื่อในคำให้การนะคะว่า
เป็นรายได้เสริมเพราะพบว่ามีเงิน
หมุนเวียนในบัญชีสิบล้านบาทคุณ

นางสาวจินดารัฐยังโพสต์ข้อความ

รายการสรุปยอดค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน
อย่างต่ำนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
สูงสุดบางเดือนเนี่ย สี่แสนแปดหมื่น
และมีรายได้เข้าบัญชีวันละ

หลังจากที่อ่านหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็

ให้โรงพักสัตหีบไปดำเนินคดี

จากนั้นก็จะขออนุมัติศาลออกไหมจับ
ในความผิดก็คือเกี่ยวกับการไลฟ์สด

ในข้อหาที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็คือการ

รวมถึงข้อหาชักชวนให้มีการเล่น